มาดูความสวยงามของเจ้าบาฟฟาโล

เขาบอกว่ามีคนมาสู่ขอควายไทย

ที่นี่ครับฟาร์มควายงามจันทบุรีชัยชุมภู

เขามีการส่งมอบลูกควายไทยเพศผู้
อายุ สิบเอ็ด เดือน
เกือบจะหนึ่งปีหนึ่งขวบ ค่ะ

โอ้โหราคาแพงจริง
เป็นการซื้อขายกันระหว่างฟาร์มครับก็คือ
ฟาร์มควายงามจันทบุรีชัยชุมพู
กับฟาร์มนครปฐมควายงามนั่นเอง
การส่งมอบในครั้งนี้มันต้องยิ่งใหญ่
แต่ล้านหนึ่งใช่ไหมล่ะ ก็มีคุณนพพลอธิจักราวุธอายุสี่สิบสามปี ใช่
เจ้าของฟาร์มนครปฐมควายงามเขานำเงินสดมานี่นี่
ถวายพานของแท้ ล้านหนึ่ง นี่เลย
ใครไม่เคยเห็นเงินสดล้านหนึ่งมาดูตรงนี้

ถวายพานให้เลยนะครับให้กับคุณนัทชัย
คุมคณะอายุสี่สิบสี่ปี
ก็เป็นเจ้าของฟาร์มควายงามจันทบุรีชายชมพูนั่นแหละ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่มายืนเป็นศักขีพยานนี่คือเหล่าบรรดาผู้เลี้ยงควายจากพื้นที่ต่าง
ยืนดูไง ปรบมือแสดงความยินดี อะหนึ่งล้านอย่างที่ผมบอกไปมอบให้เป็นที่เรียบร้อยนะ จ้ะ สุดยอด
ไปถามคุณนัทชัยเจ้าของฟาร์มควายงามจันทบุรีชัยชุมพูบอกว่า
ในการทำพิธีส่งมอบลูกควายวัยสิบเอ็ดเดือนในครั้งนี้เนี่ยนะ
ถือว่าเป็นการเปิดตัวฟาร์มควายงามแห่งแรกของจันทบุรีด้วย
จะได้รู้จักไงว่าที่นี่เขามีควายที่แบบชั้นเลิศราคาดี
แล้วจะได้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ให้ใครที่สนใจเนี่ยมาดูไหม
ในการบริหารจัดการข้อควายไทยนั่นเองครับ
อย่างที่ผมบอกฮะหลักเขาก็เลี้ยงเอาไว้เพื่ออนุรักษ์ควายไทยนะ
แล้วเขาหวังว่าจะเป็นฟาร์มต้นแบบแห่งแรกของจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ที่สนใจจากทั่วประเทศนะ
เดินทางมาที่นี่เพื่อเรียนรู้ศึกษากัน

ว่าควายเนี่ยนะครับที่เขาขายกันได้
ถ้ามันตรงตามตำราออกมาในทางที่สวยงาม

ริงมีโอกาสสนใจอยากไปนะฮะก็ไปกันได้ฟาร์มควายงามจันทบุรีชัยชุมภูอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ
เป็นเรื่องราวของอาชีพแล้วก็วิถีชีวิตด้วยนะคะ